อาหารเพราะว่าปลายเดือนมีนาเนี่ยคึกคักทุกปี

หลายคนจับจ้องจับตาดูว่าเอ๊ะแล้วปีนี้ดาราคนไหน
ปีก่อนก็มีดาราถอดเสื้อไงคุณ

วลีเด็ดนมชมพูแห่งปีก็มาสำหรับมาริโอเมาเลอร์นะคะ
แต่ว่าปีนี้ค่ะมีดารานักแสดงชื่อดังสามคนด้วยกัน
เกิดปี สองห้าสามสอง ก็คืออายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์แล้ว
ซึ่งก็คือหมดสิทธิ์ในเรื่องของการผ่อนผัน

จะเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวไปเปิดโผล่รายชื่อให้ฟังกันเลยค่ะ

ปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายน
เป็นการตรวจคัดเลือกเข้ารับการเกณฑ์ทหาร
สำหรับชายไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์

หลายคนยิ้มอ่อนไปตามตามกันนะคะสำหรับวลีนี้

ยืดอกแบบแมนในการจับใบดำใบแดง

ปีนี้ค่ะสำหรับรายชื่อดารานักร้องนักแสดง

เตรียมเข้ารับการตรวจคัดเลือกออกมา

ห้าคนนี้ถึงเกณฑ์ต้องมาคัดเลือกออกเอ่อทหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนฝั่งดารานักแสดงค่ะรายชื่อปีนี้
มีพระเอกชื่อดังฝั่งหมอชิดคุณมิคทองระยะ
แล้วก็มีพีชพัชรจิราธิวัฒน์ด้วย
รวมถึงฝั่งพระรามสี่นะคะพระเอกหน้าตีเจมส์มาก็มาเหมือนกัน
คราวนี้ถึงคิวเจมส์มาแล้วนะคะ
ส่วนทายาทดาราคนดังก็มีการกิจเจริญค่ะ
ลูกชายของพิธีกรอารมณ์ดีปากกิ๊กเกียรติกิจเจริญ
แล้วก็มีเจรยุแอนโฟเน่ลูกชายของคุณนกจริยา

คนนี้ก็ถึงคิวแล้วเหมือนกัน
แต่อย่างที่บอกปีนี้ให้จับตามองเลย

มี สาม คนดังค่ะ อายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์

เพราะว่าใช้สิทธิ์ครบกำหนดทั้ง ห้า ครั้งแล้ว
และในครั้งที่หกปีห้าเก้านี่แหละ
ต้องเข้าจับแล้วล่ะว่าจะเป็นใบดำหรือว่าใบแดง
คนนั้นนะคะมีนายบูมกิตกล้อง

นักแสดงชื่อดังของวิกเจ็ดสีค่ะ
คนนี้เกิด สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้า

อีกคนนึงค่ะคนนี้เป็นเห็นหน้าค่าตากันบ่อย

ชินชินวุฒิอินทรคูสินค่ะ
เกิด สิบสาม สิงหาคม สองห้าสามสอง นะคะ
ปีก่อนชินใช้สิทธิผ่อนผันด้วยการยื่นหลักฐาน

ที่ถูกเหล็กดามเอาไว้เพราะว่าประสบอุบัติเหตุ
แต่ว่าปีนี้ชินต้องมารายงานตัวแล้วนะจ๊ะ
ส่วนคนสุดท้ายค่ะดารานักร้องไม้พิรัตน์
เกิด สิบเก้า ธันวา สองห้าสามสอง นะคะ
คนนี้ก็ใช้สิทธิผ่อนผันครบตามกำหนดแล้วเหมือนกัน
ก็ต้องมาวัดดวงจับใบดำใบแดงปีนี้แล้วล่ะ
คนนี้จับตาดูกำลังนึกอยู่ว่าจะมีฉายาอะไรสำหรับสามคนนี้บ้าง
มีบูมมีชินแล้วก็มีไม้

ถ้าคุณไปเกณฑ์ทหารแล้วต้องเป็นทหารเนี่ยนะคะ
ก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนและเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว

ได้รับสิทธิ์ในการสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบก
และถ้ามีผลการเรียนดีก็มีโอกาสได้รับคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนในร้อย
นักเรียนจากทหารเรือหรือสอบบรรจุเข้าเป็นทหารได้
ก็มีสวัสดิการในส่วนของทหาร

คือเต็มจนทางทางเจ้าหน้าที่ต้องออกมาบอกว่าขอบคุณมากๆจ
สำหรับการให้ความร่วมมือแต่ว่าตอนนี้เขตนี้เต็มแล้ว

จากพลเอกกัมปนาศรุดดิษฐ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
และพลโทวีรชัยอินทุโสพลผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
บอกว่าเรื่องของการเกณฑ์ทหารเป็นสิ่งที่กองทัพบกให้ความสำคัญมาก
อย่าไปหลงเชื่อค่ะใครบอกว่าสามารถช่วยได้
ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารไม่ต้องไปจับใบดำใบแดง
อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปเสียเงินให้ใครที่มาหลอกคุณนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือจะต้องรับใบสอดอสี่
จากประธานกรรมการตรวจเลือกเท่านั้น
ถ้าไม่ได้รับจากประธานกรรมการถือว่าไม่ผ่านการตรวจเลือก
ยังไงคุณก็ต้องมาจับใบดำใบแดงคุณก็ต้องมาตรวจเลือกตามกฎหมายอยู่ดี
อย่าไปหลงเชื่อคนชอบมาหลอกไง
คือช่วงก่อนหน้านี้สักประมาณต้นปีก็มีคดีทำนองนี้เหมือนกัน

ว่าจะสามารถวิ่งเต้นได้จะช่วยได้
แล้วก็เสียเงินไปหลักแสนหลักล้านกันก็มีนะคะ
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าโดนหลอกต้องมาแจ้งความกันไปอีก ใช่